ส่วนที่อังกฤษนะครับยังแข่งขันแบดมินตัน
หญิงเดี่ยวนะครับรัชนกอินทนนท์มือห้าของโลก
เอาชนะอายะโอโฮริมือสิบเก้าจากญี่ปุ่น
ต่อ สิบเอ็ด ทั้ง สอง เกม เข้ารอบ แปด คนไปเจอกับเฉินยู่เฟย
มือหนึ่งจากจีนนะครับที่เอาชนะบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์มาได้
ส่วนประเภทหญิงคู่ครับจงกลพันธ์กิติธารากุล
กับละวินดาประจงใจแพ้คู่มือห้าจากเกาหลีใต้
ตกรอบสอง ทำให้ตอนนี้ยังเหลือน้องเมย์กับพรปวีช่อชูวง
ในประเภทหญิงเดี่ยวและเดชาพลภัวรานุเคราะห์
กับซับซีรีแต้รัตนชัยในประเภทคู่ผสม
ด้านทีมมวยสากลของไทยกลับมาจากจอแดนถึงไทยแล้วนะครับ
ทั้งทีมชายและทีมหญิงหลังเสร็จสิ้นภารกิจรอบคัดเลือก
โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ โดยได้โควต้ามา สี่ รุ่นนะครับ
ก็คือสุดาพรศรีสอนดีรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิง
ใบสนมณีก้อนรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิง
ธิติสันปั้นหมวดรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมชาย
และชัดชัยเดชาบุตรดีนะครับรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชาย
มวยสากลของไทยทั้งหมดจะเดินทางไปกักตัวที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็ก

ตามมาตรการเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวของโอลิมปิกเกมนะครับ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยดรก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ร่วมแถลงการสนับสนุนการถ่ายทอดสดโอลิมปิกเกม
รวมใจสู่ชัยชนะผ่านช่องทางออนไลน์
นายพิพัฒน์เผยว่าญี่ปุ่นแจ้งมาว่าโอลิมปิกเกมยังจัดการแข่งขันตามเดิมนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง เก้า สิงหาคม
แม้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่สิ้นสุด
และได้เตรียมการป้องกันระดับสูงเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการแข่งขัน
ซึ่งทางกระทรวงได้ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด
กับคณะกรรมการโอลิปิกสากลและองค์การอนามัยโลกนะครับ